ไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันบ้างนะฮะ
เพื่อเป็นการคัดกรองทั้งสงฆ์และก็ศิษยานุสิต

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เข้มข้น
ในการห้ามไม่ให้มีบุคคลใดเข้าไปใช้พื้นที่แล้วนะครับ
เราติดตามบรรยากาศได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับเชิญครับ
นอกจากพระสงฆ์ที่ต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้ว
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เคยค้าขายอยู่ในเมืองแก้วมณี
ด้านข้างวัดพระธรรมกายก็ได้รับความเดือดร้อน
เพราะต้องย้ายมาเช่าที่ตลาดกลางคลองหลวงในการค้าขายแทน
และอยากให้เรื่องนี้จบโดยเร็ว
เรื่องแผนปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายค่ะ
จะแจ้งให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ทางพระสงฆ์และประชาชนออกจากพื้นที่ตั้งแต่วันนี้
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้น
พระสงฆ์และศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
ปักหลักสวดมนต์ทำวัดเช้าตามกิจวัตรประจำวัน
จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่บริเวณนี้
ระบุว่าสองวันที่ผ่านมาลูกศิษย์และพระสงฆ์
ที่อยู่ตรงจุดนี้ลดลงทำให้ขายของได้ลดลงเช่นเดียวกัน
ทางนี้พ่อค้าแม่ค้าบางส่วนย้ายมาจากตลาดในเมืองแก้วมณี
เพราะได้รับผลกระทบจากมาตรา สี่สิบส
ที่ประกาศให้พื้นที่วัดพระธรรมกายและโดยรอบเป็นพื้นที่ควบคุม
ทำให้ไม่สามารถเข้าไปขายของได้จึงต้องมาขอเช่าที่ขายจุดนี้แทน
และปัจจุบันก็ไม่เหลือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเมืองแก้วมณีแล้ว
อย่างไรก็ตามยอมรับว่าได้รับความเดือดร้อน
แต่ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายว่าเจ้าหน้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมาย

แต่ก็อยากให้หาจุดร่วมและทำให้เรื่องนี้จบโดยเร็ว
ในส่วนของตลาดกลางคลองหลวงวันนี้

ที่จะเดินทางมาเพื่อจะร่วมปฏิบัติธรรม
โดยจะตรวจใบสุทธิและบัตรประชาชน
หากไม่ใช่พระของวัดพระธรรมกาย
ก็ต้องผลักดันออกนอกพื้นที่
เช่นพระสงฆ์กลุ่มนี้ที่กำลังจะออกไปบิณฑบาต

ก็ต้องถูกตรวจใบสุทธิและบัตรประชาชน
เพื่อยืนยันว่าเป็นวัดพระธรรมกาย
เจ้าหน้าที่จึงจะอนุญาตให้บิณฑบาตในพื้นที่ได้
ทั้งนี้เพื่อคัดกรองป้องกันการแฝงตัวของผู้ไม่หวังดี

ในเรื่องปฏิบัติการกับวัดพระธรรมกาย
ส่วนสถานการณ์ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทหารตำรวจยังคงตั้งจุดตรวจดูแลความปลอดภัย
รวมถึงคัดกรองบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าพื้นที่
ส่วนบรรยากาศบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกาย
เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง
เพราะประตูนี้ถือเป็นอีกประตูหลักที่ใช้ในการเข้าออกวัดพระธรรมกาย
เพื่อคัดกรองบุคคลที่จะผ่านเข้าออก
รวมถึงพระสงฆ์ที่จะออกไปบำเพ็ญศาสนกิจหรือบิณฑบาต
ก็ต้องเข้าออกประตูนี้เพียงประตูเดียว
บุคคลที่ต้องการเข้าหรือออกจากวัดพระธรรมกาย
เพื่อเก็บประวัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมถึงตรวจสอบการนำอาหารเข้ามาภายในวัด
เพราะอนุญาตให้นำอาหารเฉพาะปรุงสุก
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้นำส่งอาหารเข้าไปด้านในเองค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายช่วงเช้าวันนี้
หากมีสถานการณ์เกิดขึ้นจะรายงานให้ทราบในข่าวช่วงต่อไป
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ